นะครับทางด้านของผู้บริหารทกศออกมายืนยันว่าเรื่องของการทำบัตรสินเชื่อ
เกษตรกรนั้นมีความโปร่งใสอย่างแน่นอน
เปิดโอกาสให้เอกชนนั้นมาแข่งขันกันอย่างเป็นธรรมไม่มีการหัวอย่างแน่นอนครับ
นายลักษณ์วัจนานวัฒน์ผู้จัดการธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกร
การเกษตรหรือทกศยืนยันนะครับว่าโครงการบัตรสินเชื่อเกษตรกร
เพื่อให้เกษตรกรนั้นมีวงเงินสินเชื่อรูดไปซื้อปัจจัยการผลิต
มีความโปร่งใสอย่างแน่นอน มีการจัดระบบให้เอกชนเสนอราคาได้
ในการทำบัตรสินเชื่อและแข่งขันกันอย่างเป็นธรรม
ตามหลักของธรรมาภิบาลไม่ผูกขาดในการเปิดประมูล
มีผู้ประกอบการสนใจรวม สิบสาม ราย ยื่นซองมาประมาณ สี่ รายนะครับ
โดยบริษัทที่ได้รับการคัดเลือกจะเป็นบริษัทที่เสนอราคาที่ต่ำที่สุดนั่นเองครับ
ต้นทุนของราคาบัตรคุณผู้ชมครับใบละ สามสิบสอง บาทไม่ใช่ สองร้อย บาทนะครับ
พร้อมทั้งยืนยันว่าไม่ได้บังคับให้ซื้อปัจจัยการผลิต
หรือว่าผูกขาดกับบริษัทใดบริษัทหนึ่ง
เนื่องจากที่ผ่านมาสากรการเกษตรเพื่อการตลาดลูกค้าทกศหรือว่าสตก.
นำข้อมูลความต้องการปุ๋ยไปเจรจากับบริษัทจำหน่ายปุ๋ยในส่วนกลาง
เพื่อขอลดราคาให้ถูกลงนะครับ
ถือว่าเป็นการเพิ่มอำนาจของการต่อรองทางเศรษฐกิจให้กับสมาชิกรายย่อยตามกฎหมายด้วยครับ
และล่าสุดก็มีสตกเจ็ดสิบเจ็ดแห่งจัดหาปุ๋ยจากบริษัทผู้จำหน่ายปุ๋ยโดยตรง
จำนวน สิบเจ็ด บริษัทนะครับคิดเป็น สี่แสนหกหมื่นแปดพันห้าร้อยเก้าสิบเอ็ด ตัน ลดราคาปุ๋ยได้ราคาต่ำกว่าตลาดเนี่ย สี่ร้อยถึงห้าร้อย บาททีเดียวครับ
โดยเกษตรกรที่ไม่ต้องเสียดอกเบี้ยนาน ห้า เดือนนะครับคิดเป็นเงินก็ สามร้อยเจ็ดสิบ ล้านบาททีเดียว
ก็เป็นประโยชน์กับเกษตรกรนะครับ
นายจิตพัฒน์ประสิทธิสุภการประธานกรรมการสหกรณ์การเกษตรเพื่อการตลาดลูกค้าธกสจังหวัดนครสวรรค์
บ่ายวันนี้แหละครับคณะกรรมการจะขอเข้าพบสมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาติหรือว่าสนช.
เพื่อชี้แจงข้อเท็จจริงเกี่ยวกับที่เกิดขึ้นก่อนจะนำข้อมูลไปอภิปราย
และขอให้ตรวจสอบความถูกต้องของข้อมูลพร้อมทั้งยืนยันว่า
หากพบพนักงานของทกศบังคับซื้อจริงถือว่าเป็นการกระทำความผิดส่วนบุคคล
ขอให้แจ้งบ่อแสต่อคณะกรรมการกลางสตกสกตหรือว่าผู้จัดการทกศ.
เพื่อเอาผิดทางวินัยขั้นรุนแรงต่อไป
โครงการสินเชื่อบัตรสินเชื่อเกษตรกรเริ่มตั้งแต่ปี สองพันห้า
ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมจำได้นะฮะในยุคนั้นเนี่ยมีเกษตรกรได้รับบัตรไปแล้ว สี่ ล้านรายนะครับ
สามารถไปรูดซื้อสินค้าที่ร้านค้ากว่า หนึ่งหมื่น แห่ง
มียอดการใช้สินเชื่อผ่านบัตรปีละประมาณ สามหมื่น ล้านบาท
โดยเกษตรกรไม่ต้องเสียดอกเบี้ย สามสิบ วันแรก
สัดส่วนของการใช้บัตรร้อยละหกสิบก็เป็นการซื้อปุ๋ยเคมี
ร้อยละสามสิบเป็นการไปซื้อน้ำมันเชื้อเพลิง
ร้อยละสิบสองเป็นการซื้อเมล็ดพันธุ์ที่เหลือก็ใช้จ่ายอื่น
ตามที่เกษตรกรต้องการนั่นเองครับ